หลังจากที่ตำรวจกองปราบและตำรวจปทศ.
บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวนายสุกิตภูลศรีเกษมทนายความชื่อดัง
ตามหมายจับในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาทันทีนะครับ
ว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่นั้นเกินกว่าเหตุหรือไม่
อีกมุมหนึ่งก็บอกว่านายสุกิตนั้นขัดขืนการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
และใช้กิริยาที่ไม่สมควร
วันนี้มีปฏิกิริยาและท่าทีเรื่องนี้ออกมาเยอะนะครับ

ทันทีที่นายสุกิตภูลศรีเกษมที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
ปฏิเสธการจับกลุ่มของตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
หลังแสดงหมายจับคดีบุกรุกป่าสงวน

ทำให้ตำรวจชุดจับกลุ่มล็อกตัวเขาลงกับพื้น

เพื่อไม่ให้ขัดขืนการจับกลุ่มได้อีก
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าได้เคลียร์ใจและตกลงกับตำรวจแล้ว
แต่ยังคงมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
เนื่องจากเจ้าตัวอายุมากแล้วควรให้เกียรติกันบ้าง
ไม่ใช่เป็นทนายไม่ใช่นักกฎหมายคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอย่างนั้น นะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต้องมี การที่มีหมายจับไม่ใช่ว่าผมเนี่ยผิดเป็นผู้ต้องหานะ เป็นผู้ต้องหาเท่านั้นเองนะ ต้องหาว่ากระทำผิดเท่านั้นเองยังไม่ได้มีคำพิพากษาจากศาลเลยว่าผมเป็นผู้กระทำความผิด แม้ว่านายสุกิจจะตกเป็นผู้ต้องหาแต่ไม่มีพฤติการหลบหนี
อีกทั้งอยู่ในแวดล้อมสื่อมวลชนบนสถานีตำรวจ
เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้สภาธนายความ
ม มองว่าปฏิบัติการของตำรวจในครั้งนี้เป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
สร้างความกังวลให้กับผู้ประกอบวิชาชีพทนายความ
เพราะทุกอาชีพย่อมมีศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพทั้งสิ้น
ไม่เพียงเท่านั้นสภาธนายความได้ชี้แจงสถานะของนายสุกิจ
ว่ายังคงเป็นทนายความแม้ถูกเพิกถอนใบอนุญาต
ประกอบวิชาชีพทนายความแต่ถูกห้ามเป็นบางกรณี
เป็นระยะเวลาเพียงสองปีเท่านั้น
วิธีการจับกลุ่มต่างหากที่เราไม่สบายใจในเรื่องนี้

ภาพที่กระทบคือผู้ทำนั้นก็ยังมีฐานะเป็นทนายความอยู่

เรื่องอื่นอยู่นะครับก็คงไม่ พฤติการหลบหนีคงน่าจะไม่หลบหนีนะผมว่านะครับแต่ว่าจะขัดขวางหรือเปล่าก็ต้องไปดูคลิปอีกทีหนึ่งให้ชัดเจนว่าอันนี้จะ
ขณะที่รองแม่ทัพศรีกากียืนยันว่าตามกฎหมาย
หากผู้ต้องหาขัดขืนขัดขวาง
หรือมีพฤติการที่จะหลบหนี
ตำรวจมีอำนาจใช้ดุลพินิษฐ์ป้องกันผู้ต้องหาหลบหนี
ทำให้การจับกลุ่มเป็นผลสำเร็จ
และระหว่างสอบปากคำนายสุกิตร้องเรียนถึงการจับกลุ่ม
จึงไม่รีรอได้ให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาปรับความเข้าใจทันที
แต่ยืนยันได้ว่าตามกฎหมายเนี่ย
ถ้าคุณขัดขวาง การจับกลุ่มนะฮะหรือพยายามจะหลบหนีเนี่ย เจ้าพนักงานเขาก็มีอำนาจที่จะ ใช้ดุลพินิจ ในการที่
จะไม่ให้หลบหนีนะฮะหรือทำให้การจับกลุ่มเป็นผลสำเร็จนะฮะ นะฮะ
เป็นดุลพินิจเจ้าพนักคือสรุปแล้วเป็นดุลพินิจเจ้าพนักงานนะฮะ
ซึ่งเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างานนั้นนะฮะ
เป็นการแกล้งนะครับเมื่อวานก็มีคนพูดว่าอะไรนะครับ
ว่ากองปราบไปเข้าข้างทนายอะไรอีกคนนึง

ผมจะบอกแล้วเถอะคุณเอาที่ไหนมาพูดนะ
ทุกอย่างก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองนะฮะ
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าวินาทีการจับกลุ่มนายสุกิจที่สน.พหลโยธิน
จากสถานสะเทือนไปถึงสภาธนายความ
แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายเจรจากันลงตัว
สุดท้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงเกมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน